ประเทศญี่ปุ่นได้ให้การสนับสนุนสมาคมยกน้ำหนักแห่งประเทศไทยนะคะในการเก็บตัวพร้อมกับเตรียมสู้ศึกกีฬาโอลิมปิกเกมในประเทศญี่ปุ่นนะคะที่กรุงโตเกียวที่จะเป็นเจ้าภาพในปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยนั้นมีการประชุมเบื้องต้นนะคะ
ข้อมูลพบว่าจะมีการแข่งขันในเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าค่ะ
นางบุษบายอดบางเตยนายกสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทย
รับพิจารณาข้อเสนอจากจังหวัดยามานาชิประเทศญี่ปุ่น
เกี่ยวกับการส่งนักกีฬายกน้ำหนักทีมชาติไทยชุดเตรียมสู้ศึกโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ
มาเก็บตัวที่เมืองนี้จึงได้พาคณะทำงานพร้อมกับสี่ฮีโร่โอลิมปิก
ประกอบด้วยโสพิตาธนสารสุกัญญาศรีสุราชพิมสิริสิริแก้ว
และสินเพชรกรวยทองมาตรวจเยี่ยมชมสถานที่และรับฟังรายละเอียดที่โรงเรียนมัธยมฮิคาว่า
ซึ่งเตรียมไว้เป็นสถานที่เก็บตัวในยามฝึกซ้อม นางบุษบาเปิดเผยว่าโครงการนี้ถือเป็นประโยชน์ทั้งต่อนักกีฬา
และด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศโดยขณะนี้เป็นการพูดคุยกันเบื้องต้น
แต่คาดว่าน่าจะส่งนักกีฬามาปีละหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการเปลี่ยนสถานที่ฝึกซ้อม
ส่วนกรณีที่คณะกรรมการบริหารกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยมีมติเอกฉันท์
เห็นควรให้เลื่อนการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบสี่
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเป็นเจ้าภาพ ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพัน
เนื่องจากอยู่ระหว่างการแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ล่าสุดศาสตราจารย์ดรสมคิดเลิศไพฑูรย์ประธานคณะกรรมการบริหารกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย
เปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยว่า
การแข่งขันดังกล่าวจะเลื่อนออกไปในช่วงปีหน้าระหว่างปลายเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นเดือนมีนาคม
ก่อนหน้านี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเสนอให้แข่งขันในช่วงวันที่ สาม ถึง สิบสอง กรกฎาคม แต่คณะกรรมการประเมินว่าติดปัญหาหลายอย่าง จึงเห็นควรให้แข่งขันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์น่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสม
ซึ่งหลังจากนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจะสรุปวันแข่งขันที่ชัดเจน
ก่อนนำเสนอที่ประชุมอีกครั้งในวันที่ เก้า ธันวาคมนี้
สำหรับการแข่งขันกีฬาทางอากาศ แอร์เรสวัน ไทยแลนด์
เตรียมจัดขึ้นที่ท่ากาศยานนานาชาติอุตภัวระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้
โดยใช้งบประมาณในการจัดการแข่งขันทั้งสิ้นหนึ่งร้อยล้านบาท
แบ่งเป็นงบจากรัฐบาล เจ็ดสิบเก้า ล้านบาท และจากภาคเอกชนอีก ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท
การแข่งขัน แอร์เรสวัน จะมีเครื่องบินเล็กร่วม หก ลำ ระยะทาง ห้า กิโลเมตร จำนวน แปด รอบ
ขนาดของเส้นทางกว้างเท่ากับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบ
บินต่ำที่มีความสูง สิบ เมตร ความเร็วกว่า สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ